แต่ว่าข่าวแรกเราไปดูกันก่อนนะครับเรื่องของศรีสะเกดนะครับ
ศรีสะเกดหลังจากที่เดินทางกลับมานะครับ เมื่อวานก็ได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ
จากแฟนแฟนนะครับ แชมป์โลกที่ไปป้องกันแชมป์ได้นะครับ
ซึ่งสามไฟล์ที่อเมริกานั้นไม่มีงานง่ายเลยครับเจอโรมันกอนซาเลสสองไฟล์ล่าสุด
กับฮวนฟานซิสโกเอสตาด้าไฟล์บังคับก็ผ่านมาได้แล้ว
จำนวนสองล้านบาทให้กับทางนครหลวงโปรโมชั่นหนึ่งล้าน
แล้วก็เป็นของศรีสะเกดหนึ่งล้านบาทครับ
เรื่องสำคัญก็คือมีการพูดคุยให้สัมภาษณ์ศรีสะเกดพูดนะครับ
พร้อมกับน้ำเสียงสั่นเคลือนะครับเรื่องของการลดน้ำหนัก
เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ล้มหนักไม่ได้นะครับหนักเกินอยู่เก้าขีดนะครับ
จนต้องพึ่งกำลังใจจากน้องเก๋นะครับคุณพัชรีวันกัณหาแฟนสาว
แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นฮึดสู้อีกครั้งนะครับเพื่อคนไทย
จนสามารถที่จะเดินทางไปชกแล้วก็ป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้
ไฟล์ต่อไปครับก็มีการพูดคุยกันหลายอย่างมากนะครับแต่ที่แน่นะครับ
แต่ช่วงระหว่างก่อนหน้านี้จะทำยังไงเรื่องของงานแต่งงาน
ตอนศรีสะเกดนะชกมวยครั้งแรกเลยในการชกมวยอาชีพนะครับตอนนั้นก็เป็นรอพอพอด้วยนะครับ
เป็นรอพอแล้วก็มีไฟล์ก็เดินสายไปต่อยมวยยังไม่ได้เป็นมวยมากแล้วก็แพ้น็อกยกที่สามตอนนั้น